ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาที่บ้านหลังหนึ่งที่กาลสิน
ค่ะมีวัยรุ่นชายสามคนถือปืนบุกไปที่บ้านของคู่อ
เพราะว่าโมโหที่มีหนึ่งในนั้นเนี่ยมาทักแชท
อ่ามาจีบแฟนเขาทางเฟซบุ๊ก ก็ถือปืนไปด้วยสุดท้ายเนี่ย ค่ะ
ทางฝั่งนั้นเขาแย่งปืนนะฮะแล้วปืนลั่น โอ้โห
โดนคนในบ้านเนี่ยเจ็บไปคนหนึ่งส่วนคนที่บุกไปถือปืน
มันก็ต้องวิ่งหนีเอาตัวรอดสุดท้ายเนี่ยถูกตามจับได้
ถูกรุมสกรรมเจ็บสาหัสเหมือนกันนะฮะ
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ในบ้านนะฮะซึ่งเสียงคนในบ้านก็บอกกันบอกให้เรียกตำรวจนะฮะ
มีคนถูกยิงนะฮะในบ้านหลังนั้นนะครับ ชาวบ้านถ่ายไว้ได้นะครับ
ห้าทุ่มนะฮะของคืนที่ผ่านมาบ้านหลังนี้อยู่ที่อำเภอหนองหินจังหวัดกรสินนะครับทุกผู้ชมครับ
คนเจ็บเนี่ยถูกปืนลูกซองยิงเนี่ยกระสุนเข้าหน้าอกกับหน้าท้องนะฮะ นี่นอนนี่อยู่ กลางบ้านตรงนี้นะฮะ
เข้าหน้าท้องนัดหนึ่งหน้าอกนัดหนึ่งชื่อนายธนาวุฒิสร้อยสังวานหรือว่าป๊อปอายุยี่สิบเจ็ดปี
อีกคนนึงที่เจ็บนะฮะชื่อเล่นชื่อเบนส์ ชื่อจริงคือพัทรพลดงอุทิศอายุสามสิบสองปี
คนนี้เจ็บเนี่ยนี่คือคนที่บุกมาที่บ้านเขานะถือปืนมานะฮะค่ะ
แล้วถูกเขาแย่งปืนแล้วปืนมันลั่นไปโดนป๊อปนะป๊อปนี่เป็นคนในบ้านไม่ใช่ฝั่งที่บุกมา
เบนส์ก็ปืนก็หลุดมือก็เลยถูกฝั่งในบ้านเนี่ยเขารุมกระทืบอาการสาหัสนะฮะ
ตอนที่พยายามวิ่งหนีนะครับ หนีไปได้เนี่ยไปซุกตัวอยู่ในพุ่มไม้บ้านตรงข้ามนะครับ
แต่ว่าเขาตามจับได้เนี่ยฮะ อาการสาหัสเลยนะฮะมืดตึ๊บเลยเนี่ย
เมื่อคืนนี้นะครับ สุดท้ายกู้ภัยก็ต้องนำตัวในเบนส์ส่งโรงพยาบาลเหมือนกัน
วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะครับ
คุณผู้ชมครับ ได้คุยกับ คนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์นะฮะนี่คราบเลือดอะไรยังอยู่เต็มเลยนะ
เธอชื่อแก้มนะครับแก้มเนี่ยบอกว่าเมื่อคืนนี้ตั้งวงดื่มเหล้ากันอยู่อยู่กันเกือบสิบคน
อยู่เบนส์กับเพื่อนอีกสองคนชื่อต้นกับเนสรวมเป็นสามคนขี่จักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้าน
แล้วก็มาเรียกหานนถามนนอยู่ไหนนนอยู่ไหนแต่ตอนนั้นนนไม่อยู่
เพราะนนเนี่ยเข้าไปนอกบ้านแล้ว เบนส์ก็ชักปืนลูกซองขึ้นมาแล้วชี้หน้า กลุ่มพวกเขาเนี่ยที่อยู่ในบ้านเนี่ย ค่ะ
ชี้หน้าทีละคนทีละคนเลยเพื่อจะถามว่านนอยู่ไหน จนคนที่บ้านเนี่ยที่อยู่ในวงเล่าเนี่ยแก้มบอกว่าเขาก็ตัดสินใจ
เข้าไปแย่งปืนจากเบนส์เพราะกลัวเบนส์จะยิงออกมาสุดท้ายปืนมันลั่นฮะ แล้วกระสุนไปโดนป๊อป ป๊อปคือคนที่อยู่ในบ้านนะ นี่ไง
อยู่ในวงเล่า ตัวเบ้นเองพอถูกแย่งปืนไปก็พยายามวิ่งหนีฮะไปหาที่ซ่อนตัว
ก็ไปอยู่ในพุ่มไม้บ้านตรงข้ามสุดท้ายเนี่ยเขาตามไปเจอนะฮะก็เลยทั้งช่วยจับทั้งช่วยลุมสกรรมอะ
เบนส์เองก็เจ็บหนักเลยนะฮะสาหัสเลยส่วนเพื่อนอีกสองคนก็หนีไป
แก้มว่ามันเกิดจากอะไรแก้มบอกไม่รู้เขามีปัญหาอะไรกันนะ
ระหว่างสองกลุ่มนี้คือกลุ่มของเบนส์กับกลุ่มของนนที่เบนส์มาตามหานะครับ
เขาเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะแต่มาแตก กันมาขัดกันตอนหลัง ค่ะ อื
อาจจะวิวาดกันหรือว่าขัดกันเรื่องยาเสพติดหรือเปล่า ก็ถามว่าบักนนอยู่ไสบักนนอยู่ไส จ้ะก็ต่างคนต่างเมา ก็เลยแย่งปืนจากไอ้เบน จ้ะ ไอ้ป๊อบ ก็เลยไอ้เบนก็เลยยิง เขา
ก็เลยแล่น ไปหลบอยู่เรือนหลัง อืม เออไป ไปไปบ้านอีกหลังหนึ่ง โอ้ จ้ะ จ้ะ ก็มีปัญหากันมาตั้งแต่โดนเลยจ้ะ เรื่อง ยาเนี่ย ยาเสพ ติดจ้ะจ้ะ แล้วก็เรื่องเงินนำเออเรื่องอะไรกันนะคะ ยาเสพติดเนี่ยเหรอคะอ๋อขัดแย้งกันเรื่องยาเห รอคะ
อื้อหือเรื่องราวยังกันในหนัง ท่านผู้ชมครับวันนี้สพหนองกรุงศรีนะฮะ นั่นสิคะ
ได้เรียกตัวคนที่อยู่ในเหตุการณ์มาสอบปากคำนะครับ
หนึ่งในนั้นก็คือ อธิวัฒน์นะฮะอธิวัฒน์อายุยี่สิบสองปีนี่ฮะ
ธิวัฒน์ก็ให้ข้อมูลกับคุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าเมื่อคืนนี้สักประมาณห้าทุ่มตัวเขากับเพื่อนก็นั่งล้อมวงกินข้าวนะ
ตั้งวงกันอยู่ที่ห้องครัวของบ้านหลังเกิดเหตุอยู่อยู่เบนส์เนี่ยเดินมา ทางหลังบ้านนะครับ
แล้วถือปืนมาด้วยแล้วถามหานนนะฮะตัวเขากับเพื่อนก็บอกไม่รู้อยู่ไหนจริง
ทีนี้เบนส์ก็เลยใช้ปืนเนี่ยจี้ทีละคนทีละคนนะเพื่อจะถามหานนท์ให้ได้
สุดท้ายก็เลยมีการแย่งปืนกันเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งตัวเขาเนี่ยก็ไม่รู้หรอกว่า เขาขัดแย้งเรื่องอะไรกัน

ได้ยินเสียงปืน ก็รีบวิ่งไปดูพี่ผมว่านอนจมกองเลือดครับ ครับ คือในมือเนี่ยถือปืน
นะครับ ทีนี้เราพอทราบแล้วปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันมาจากอะไร

ทราบเหมือนกันครับ ไม่นะครับ ไม่ทราบเลยครับ

คือทางฝั่งนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเขาไม่ช่วยกันแย่งปืนเนี่ย

เกิดเบนส์ยิงแบบโอ้โหป่านี้เจ็บตายกันไปหลายคนจะทำยังไงนะฮะ
ภูมิกับการสพนกรุงศรีพันตำรวจเอกพงศักดิ์วีรสิรินะครับ
บอกว่าเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บห้าคนนะฮะ
ฝั่งของในเบนส์ที่ถือปืนมาเนี่ยก็เจ็บ ไปสามคนนะฮะ
ก็โดนทั้งสามคนนะถูกไล่จับได้ทั้งสามคนก็เจ็บทั้งสามคน
ฝั่งของบ้านนะหลังเกิดเหตุก็มีในป๊อปที่ถูกกระสุนยิงเข้าไปนะครับ
แล้วมีอีกคนนึงที่ก็บาดเจ็บเหมือนกันนะครับ
เหตุการณ์เนี่ยตำรวจบอกว่ามันเริ่มมาจากนน
นนนี่เป็นหนึ่งในกลุ่มของป๊อปนะที่ถูกปืนลั่นอะ

นนเนี่ยทักเฟซบุ๊กไปจีบแฟนของเบนส์
อ่านี่ตำรวจบอกนะฮะเบนส์ก็เลยไม่พอใจก็เลยบุกไปหา
ส่วนเรื่องที่ว่ามีปมยาเสพติดขัดกันหักกันเรื่องเงินค่ายาเสพติดหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าต้องสอบสวนขยายผลให้แน่ชัดก่อน ค่ะ
แต่ณขณะนี้คือเรื่องที่นนเนี่ย ทักแชทเฟซบุ๊กไปจีบแฟนของเบนส์